ผู้หญิงไม่มีอารมณ์ โอ้โห เคน มาริโอ อเล็กซ์ อเล็กซ์ ครั้งนี้ใคร

ให้แรกฮะก่อนออกเบรค

อารมณ์ยังดีๆอยู่เชิญค่ะ อ้าวออร่าความหล่อกระแทกตา
อยากขึ้นเรือไปด้วยจังเลยอะเอ้ยน่ารักอะ ทำเอา คุณเมียวคุณ

ใจสั่นละรัวไปเลยทีเดียวภาพนี้เกิดเมื่อวัน
ที่ยี่สิบเจ็ดนี่นะ วันนี้สิ
ใช่สิว่าสี่พระเอกเนี่ยสุดฮอตนะแถวหน้าของ อยากได้หมดทุกคนอย่าถามนะฮะแต่ว่าไม่นอกใจพี่อาร์ตพี่ป้อง พี่อยากได้คนไหนพี่อยากได้คนไหน
ไปเที่ยวกันเลยที่นี่ล่ะกุ้ยเหรียญเมืองไทย
กุ้ยหลินเมืองไทยเนี่ยอยู่ที่นี่นะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ไหน เป็นเพื่อนเขาเป็นเพื่อนเขา

ให้มันตีไปเถอะโถเอ้ย
เพราะว่านี่ไม่ตีตอนนี้นะพรุ่งนี้กูก็ตาย

หัวเราะแล้วหัวเราะแล้ว หนึ่งข่าว

ยังไม่จบงานนี้ขอบอกเลย
เห็นอย่างนี้อยากขึ้นเรือใช่ไหมแล้วครับพ่อหนุ่มหล่อ
วันนี้ก็มีดีกีนั่งเรือไปเที่ยวนะฮะอย่างนี้

พี่ม้าช่วยบอกทีนึงค่ะ โอ้ยไม่ทราบเหมือนกัน
ระบบที่เราจะต้องไปพูดถึงแล้ว
ตามอยู่หนูมีไลน์เขา เป็นไงยะ
แต่งหญิงแล้วตกลงทำตกลงทำหน้าไปถึงไหนแล้ว

คนแรกคือจะดิวเข้าไปเลยว่าขอมาออกรายการหน่อย

โอ้โห
เธอหวยจะออกอีกกี่วันแองจี้

ค่ะ ฮะแต่เดี๋ยวปีนี้